เหตุการณ์นี้ที่นครปฐมภรรยาเอาคลิปนี้มาโพสต์เอาไว้ในโลกโซเชียล

ภรรยาบอกว่าไม่ไหวแล้วสามีคนนี้นอกใจเธอมาตลอดเลย
เธอก็เลยตัดสินใจจะพาลูกชายอายุเจ็ดเดือนกลับบ้าน
ตัดสินใจจะพากลับบ้านไปอยู่กับครอบครัวเธอเอง

สามีรู้ว่าเธอจะหนีกลับ ขโมยลูกไปเลย ขโมยลูกไปเลยแล้วต่อรองกับเธอว่าถ้าจะได้ลูกคืนเนี่ยจ่ายเงินมาห้าหมื่นครับ ขโมยลูกเลย
เหมือนเอาลูกไปเรียกค่าไถ่อีกอะเดี๋ยวไปดูเรื่องราวนี้กันค่ะ

อีกสาม ได้ตรงนี้มึงจบนะ แล้วมึงไม่ต้องมายุ่งกับเขาอีกเลยนะ บักฟิล์มด่าไปดู
อยู่นี่เอาไว้นี่เราปูเอง
แล้ว โอนแล้ว โอนไปแล้วสามหมื่นจบ ไปพอจบแค่นี้ ทองก็ให้ไปแล้วเอาไปขายดิ ชื่อใครกูจะไม่รู้แล้ว อะดูดิพลทอง
คนอย่างพวกมึงไม่ดีหรอกให้มันดู
ไอ้น้องฟิล์มให้มาดู
มีป่ะ
เพื่อนไปดิ
ไปไปฟิล์มฟิล์มไป

เศร้าใจตรงเสียงเด็กร้องไห้ค่ะ
สุดท้ายเนอะเด็กร้องไห้

เธอคือภรรยาที่เธอบอกว่าถูกสามีนอกใจ

เอาคลิปนี้ไปโพสต์เอาไว้ในโซเชียล
เธอเล่าให้ฟังว่าอยู่กินกันกับสามีมาสามปีกว่า

แต่มีปัญหากับสามีตลอดเลย
สามีนอกใจตลอดเลยทนไม่ไหวแล้ว

จะพาลูกกลับไปอยู่บ้านที่นครปฐม
คือปัจจุบันเธออยู่กับสามีที่ราชบุรีนะคะ
จนวันเกิดเหตุนัดเพื่อนให้เอารถมารับ
สามีรู้ แอบหอบเอาลูกขึ้นรถแล้วหนีไปเลย
แต่พ่อแม่สามีออกตามหาจนพากลับมาได้

จ่ายมาห้าหมื่นถึงจะคืนลูก โอ้โห ครับ
เธอบอกเธอมีทองติดตัวอยู่สองสลึง
กับเงินสดห้าพันยอมให้ไปหมดเลยนะ
แต่สามีก็ยังไม่พอใจจนมีการยื้อแย่งกันนะคะ
เธอบอกว่าเธอถูกต่อยตาซ้ายจนฟกช้ำ

หนีขึ้นรถสามีมาขวางหน้ารถอีกไม่ยอมให้ไปอีก
แล้วเหตุการณ์มันก็เป็นไปตามคลิปนะคะ
เธอบอกว่าเธอโอนเงินให้สามีเพิ่มด้วยนะ

จบปัญหาแล้วตัดขาดกันไปเลย

นี่นะคะคือเรื่องราวจากฝั่งภรรยา
ทีมข่าวของเราตามเรื่องนี้ให้ลงพื้นที่ไปเลยนะคะ

นางสาวพัทราหรือน้องนุ๊กอายุ๒๓
อยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองนครปฐม
บอกว่าเหตุการณ์ในคลิปมันเกิดขึ้นสี่ทุ่มยี่สิบเจ็ดมีนาคม
เธอก็เล่าให้ฟังว่าเธอแต่งงานอยู่กินกับในแบงค์สามปีกว่าลูกชายเธอเพิ่งเจ็ดเดือนเอง ช่วงปีหลังๆเธอกับในแบงค์ทะเลาะกันตลอดเลยแบงค์นอกใจจริงๆจับได้หลายครั้งมาก
รู้สึกว่าไม่ไหวแล้วแหละเลิกดีกว่า
โทรศัพท์ให้เพื่อนขับรถมารับที่หน้าบ้านในแบงค์

พอแบงค์รู้ว่าเธอจะขนเสื้อผ้าออกจากบ้าน
อุ้มลูกชายเจ็ดเดือนขึ้นรถจักรยานยนต์ขี่หายไปเป็นชั่วโมง

แต่มาต่อรองว่าต้องจ่ายห้าหมื่น
เธอก็ตัดสินใจให้ทุกอย่างที่มีทองสองสลึงเงินสดห้าพันแล้วโอนเงินให้ด้วย
แต่เหมือนกับว่าแบงค์ก็ยังแบบไม่ยอมคืน

แล้วก็ยืนขวางหน้ารถด้วย

หนูให้เขาแล้วนะของหนูให้เขาแล้ว
แล้วทีนี้เขาก็เกิดการแย่งลูกกันขึ้น
แล้วระหว่างที่แย่งลูกเขาเขาต่อยหนู
ต่อยหน้าหนูเนี่ยยังมีแผลอยู่เลยค่ะ
แล้วพอทีนี้ก็แย่งลูกจนลูกมาอยู่กับหนูแหละ

พอขึ้นรถปุ๊บเขาไม่ยอมให้ออกมา

เขาก็ขึ้นหน้ารถอะค่ะขึ้นหน้ารถเพื่อน

เขาบอกว่าถ้าไม่ถ้าไม่ยอมไอ้นี่ถ้าไม่ยอมโอนเงินก็คือไม่ให้ไป

โดนทำร้ายร่างกายไม่ทุกครั้ง
ก็จะมีบางทีก็เอาไม้ฟาดหัวบ้าง

ไม่เคยเลยค่ะเพราะว่าไม่อยากให้เป็นเรื่องใหญ่

นี่นะคะคือตัวคุณนุ๊กเองก็บอกว่า
แบงค์อดีตสามีคนนี้ชอบทวงของค่ะ

เคยซื้อกล้องถ่ายรูปให้ทะเลาะกันปุ๊บทวงกล้องคืน
เคยให้อะไรกันเนี่ยทะเลาะกันปุ๊บทวงของคืนตลอดเลย
เธอก็เลยบอกว่าสาเหตุที่อดีตสามีขอห้าหมื่นเนี่ยนะ
เป็นเพราะว่านั่นคือจำนวนเงินที่เป็นค่าสินสอดตอนสู่ขอตอนแต่งงานกัน

คืนให้หมดเลยขอแค่เอาลูกคืนมา
ห้าหมื่นที่คืนให้ไปก็เนี่ยเธอถอดสร้อยให้
ให้เงินสดอีกห้าพันโอนเงินให้เพิ่มอีกสามหมื่น
แถมโดนต่อยเข้าที่ตาอีกทีนึง
เธอตัดสินใจโพสต์คลิปเพราะอยากให้มันเป็นหลักฐาน

ว่าถ้าใครโดนสามีทำร้ายโดนนอกใจอย่าไปทนอยู่นะคะ
เราไม่เคยคิดว่าจะต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้
แล้วมันหนักมากตอนแย่งลูกคือลูกร้องไห้แบบโหน่าสงสาร
ดีโชคดีที่เขาไม่ทำร้ายเรามากกว่านี้ อืมเขาแค่ต่อย แต่แต่ต่อยก็ไอ้นี่

ใส่เบ้าตาเลยล้วงลงมาตรงฟันปวดไปหมดเลยค่ะ
แล้วก็มีตบตบลูกมั่งอะไรอย่างเงี้ย
เขาตบอะนะจริงเราก็ไม่คิดว่านิสัยอะไรลึกเขาเป็นอย่างนี้
เราก็ไม่คิดเหมือนกันถ้าถ้าเรารู้เราก็คงไม่คบมาถึงทุกวันนี้ค่ะ
แต่เธอบอกว่าเธอยังไม่ได้ไปแจ้งความนะคะ
เพราะว่าตอนนี้ก็ดูแลลูกชายวัยเจ็ดเดือน
แล้วก็กังวลเรื่องของความปลอดภัยกลัวว่าในแบงค์จะตามมาทำร้าย
ส่วนในแบงค์ค่ะทีมข่าวของเราโทรศัพท์ไปคุยด้วย ครับ
แบงค์บอกว่าฟังมุมผมบ้าง อ่า
ผมไม่ได้จะขโมยลูกนะ ที่อุ้มลูกออกจากบ้านไป
พาลูกไปบ่อกุ้งเพราะว่าทะเลาะกันไง
มันใจร้อนกันอะก็แยกกันสักพักหนึ่งก่อน

ส่วนที่นุ๊กอดีตภรรยาบอกว่าแบงค์ทำร้ายไม่จริงเลย
แต่มันเป็นช่วงชุนละมุนมันเป็นความเข้าใจผิด

แบงค์บอกว่าก็ไอ้เนี่ยไอ้สร้อยสองสลึงเนี่ยที่ตัวนุ๊กบอกถอดให้อะ
มันของผม ก็มันเป็นของผมอยู่แล้ว มันของเขาอยู่แล้ว
แบงค์บอกว่าอ้าวนุ๊กไม่แจ้งความใช่ไหม

จะไปแจ้งความเอาเรื่องอดีตภรรยา

อย่าเอาภาพคลิปเหล่านี้ไปเผยแพร่
เพราะว่าแบงค์กับแม่ได้รับความเสียหาย
เขาจะเอาคืนแล้วเขาจะให้แล้วเขาจะเอาลูกไป ค่ะ แล้วพี่ขออนุญาตถามทะเลาะกันแล้วน้องแบงก์ก็เลยอุ้มน้องพาร์ทออกจากบ้านไปใช่ไหม ผมไปอยู่บ่อครับ ผมมีบ่อกุ้ง อ๋อ ก็เลยเอาลูกไปด้วย อ๋อ ครับ เพราะว่าผมไม่อยากทะเลาะต่อครับ ผมอยากให้มันจบ แต่ว่าเขาไม่ยอมจบเขาเอาคนอื่นมา นี่แบงก์ก็ให้ข้อมูลอีกมุมหนึ่งเลย ครับ